คุณผู้ชมคะช่วงต้นฤดูหนาวแบบนี้ในหนึ่งวัน

ตกบ่ายไปสภาพอากาศค่อนข้างร้อน

พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้มีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนปนฝนนะคุณผู้ชม
เกษตรกรระวังโรคราค้างในพืชตระกูลกะหล่ำ
ผักกาดและโรคเชื้อราในพริกค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนปนฝนค่ะ
เกษตรกรระวังหนอนเจาะฟักในบุกถั่วเหลือง
และหนอนหน้าแมวในปั๊มน้ำมันคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนตกหนักตลอดช่วงระวังน้ำท่วมฉับพลัน
เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
และซ่อมแซมหลังคาโรงเรือนเลี้ยงสัตว์
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศรัสเซียไปดู
เพราะว่าที่นั่นนะคะเขาขึ้นว่าเป็นเมืองที่มีสภาพอากาศหนาว
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเขาสามารถที่จะปลูกกล้วยไม้กันได้ด้วย
นี่คือภาพของกล้วยไม้ป่านะคะในผืนป่าของประเทศรัสเซีย

เชื่อไหมคะว่าภูมิภาคแห่งนี้นะคะมีกล้วยไม้ป่ามากกว่า สองหมื่น สายพันธุ์ค่ะ
แสดงให้เห็นถึงความสวยงามของทัศนภูมิประเทศในประเทศนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ